สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการขับรถขับของคนรักรถกับผม
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็ภายในห้องโดยสารของรถยนต์ที่กำลังอยู่ในกระแสความนิยมในขณะนี้ครับ
จุดไหนที่โดดเด่นน่าใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ฉายานามครับกระโห้น้อยมาเหมือนเดิมครับ
ลดแรงต้านนะครับ มาดูส่วนท้ายกันบ้างครับ
ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วก็ไฟหรี่
มาแล้วครับฝาท้ายไฟฟ้าสบายครับก็คือมีทั้งเซ็นเซอร์
แบบคลิกแล้วก็แบบกดปุ่มนะครับสามารถที่จะโหลดของเข้าไปได้
สิ่งที่พยายามเลียนแบบรถราคาแพงก็คือเนี่ยครับม่านบังสัมภาระนะครับ
มีมาให้แล้วก็พื้นที่เก็บของของเขาดีไซน์ได้ดีครับ
โตโยต้าเองก็พยายามปรับวัสดุของเขาให้ดีขึ้น เพราะว่ารถจีนเนี่ยมาแรงมากนะครับ
ใส่มาเต็มมากเลยพวกพลาสติกต่างๆเนี่ยเกรดดีมาก
ท่านั่งของคนขับเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียวพวงมาลัยก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ
สูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับไกลใกล้ได้นะครับ
จุดที่ผมชอบก็คือคอนโซลครับทำเป็นแบบว่ารายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนนะครับ
เนี่ยครับเป็นหนังสังเคราะห์กับพลาสติก มีสวิตช์ multifunction มาให้นะครับ
ทั้งสวิตช์ของเออตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go นะครับ
ก็ปุ่มด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอมอนิเตอร์ของคนขับนะครับ
มาดูที่เบาะหลังของเจ้า Yaris Cross กันนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย มันกว้างนะครับเนี่ย มันนั่งสบายเลยเนี่ยดูครับ ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางนะครับ ก็มีที่วางแขนนะครับ แล้วก็พร้อมกับจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วย ด้วยขนาดของฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้มีพื้นที่วางขาเพิ่มมากขึ้น และด้วยความที่เป็นรถยนต์อเนกประสงค์หลังคาเขาก็จะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนิดนึง ในโซนนี้นะครับเว้าขึ้นไปข้างบนหน่อยเพื่อ